เชื่อว่าท่านก็คงจะเคยไปเที่ยวงานวัดกัน
งานวัดเขาจะมีการเปิดบูธขายข้าวขายของนะครับ
มีการละเล่นต่างปลาเป้ายิงลูกโป่ง
แต่ในนั้นบางที่มันจะมีเคลือบแฝงเอาไว้ด้วย
เล่นบิงโก เล่นวงล้อเสี่ยงทาย
ก็ต้องใช้เงินกึ่งพนันเบาอะไรอย่างนี้
บางวัดเขาก็อาจจะไม่รู้ ค่ะ ตำรวจบางที่เขาอาจจะไม่ทราบ
แต่ว่าพวกนี้เขาก็ตระเวนเปิดไปเรื่อยนะฮะทีนี้ปัญหาเนี่ยก็คือว่าที่ปฐุมธานีเนี่ย
ในงานบุญเททองหล่อพระประจำปีของวัดเสด็จตำบลสวนพริกไทยอำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานี
งานจัดขึ้นหกถึงสิบสองมีนาคมนะฮะเมื่อวันที่หกมีนาคมวันแรกของการจัดงานเลย
มีสองสามีภรรยาเขามาร้องขอความเป็นธรรมผ่านทางสื่อมวลชนที่ปฐุมธานี
บอกว่าเขาเนี่ยถูกหลอกให้ไปเล่นเกมวงล้อเสี่ยงทาย
อยู่ดีกลายเป็นว่าต้องติดหนี้ไอ้คนที่มาหลอกเนี่ยสองพัน
พอไม่ให้มันซ้อมรุมกระทืบซะสามีนี่สลบไปเลย
แจ้งความไปสัปดาห์กว่าคดีไม่คืบหน้านะฮะ
โดยฝ่ายที่เป็นภรรยาของผู้ชายที่ถูกทำร้ายนะเล่าว่าเมื่อวันที่หกมีนาคมนะ
นะฝ่ายภรรยานี้เขาอายุสามสิบแปด เธอก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวในงานวัด
อ่างานวัดวัดเสด็จเนี่ยนะก็มีแฟนกับน้องชายด้วยนะครับ
รวมแล้วสี่คน แล้วก็ไปเห็นคนมุงดูร้านเกมวงล้อหมุนเสี่ยงทาย
ก็ไปยืนดูจากนั้นมีผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงที่ผมสีแดงคนนึงมาคุย
อ่า มาคุยด้วยแล้วก็ยื่นเงินมาให้สองพันบาท
บอกว่าอ่าเจ๊เจ๊แทงให้หนูหน่อย อ่า อืม
เงินใส่มือสองพันบาท แล้วก็ย้ำว่าเจ๊ไม่ต้องกลัว
เนี่ยหนูให้เจ๊แทงแทงแทนหนูแค่นั้นเองค่ะอ่าก็ทางผู้เสียหายก็บอกว่าเขาก็วางเงินไป
ก็ไม่ได้รู้อะไรหรอกว่ามันจะหมงหมุนอะไรยังไงก็วางเงินไป
ปรากฏว่าเท่านั้นแหละผู้หญิงคนนี้บอกว่าเจ๊ติดเงินหนูสองพันบาทนะ
อ้าวเขาก็งงสิ ไอ้ที่วางไปมันคงไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ย เออก็เถียงกันไปเถียงกันมา
แล้วสามีเขาเห็นไงเขาก็เข้ามาถามว่าเออเกิดอะไรยังไงขึ้นนะ
ปรากฏว่าถูกรุมซ้อมซะนะครับสิบคนรุมทำร้ายจนสามีเนี่ยสลบไปเลย
น้องชายเห็นเข้ามาช่วยก็ถูกทำร้ายบาดเจ็บหลังจากนั้นพากันไปแจ้งความ
ที่สพสวนพริกไทยเจ้าของท้องที่ซึ่งไม่ไกลจากวัดให้ตามตัว
ผู้ก่อเหตุให้ตามจับกลุ่มตัวแต่คดีมันไม่คืบอ่า
เดี๋ยวลองฟังที่ผู้เสียหายเขาเล่านะฮะ แฟนหนูเดินมาเขาก็ถามว่ามีเรื่องอะไรกัน
นี่แฟนผมนะแฟนแฟนหนูก็พูดพูดจากับเขาดีมากเลย
แต่ว่าผู้ชายทางฝ่ายนู้นอะเขาพูดมาว่าแฟนคุณอะ
ติดเงินแฟนผมสองพันแล้วเมื่อไหร่จะใช้ แล้วตอนนี้แฟนหนูก็ถามว่า
ไปติดตอนไหนในเมื่อยังไม่รู้จักกันเลย ทางฝ่ายชายทางนู้นอะ
เขาก็ถอดกระเป๋าที่คาดอกแล้วก็เดินตรงดิ่งเข้ามา
ชกหน้าแฟนหนูตอนนี้ก็มีคนมาอีกหลายคนเลยค่ะ
มากระชากแล้วก็มาลุมทำร้ายกันอยู่ด้านหลัง
พอหนูตรงเข้าไปช่วยเขาก็เหวี่ยงหนูออกมา
พอนั่นมีผู้ชายคนนึงเขาเห็นว่าหนูขาเจ็บ
เขาก็เอาขามาถีบที่แผลหนูกะว่าใช่ขาหนูหัก
แต่พอดีมันโดนแบบเสียดไปข้างหัวเข่าหน่อย
ถ้าโดนตรงแผลเลยหนูว่าขาหักแน่
เพราะว่าแผลหนูว่าเพิ่งจะเย็บมาด้วยค่ะมีเรื่องเมื่อวันวันที่หก
แล้วก็วันเสาร์หนูก็ไปถามหาแถวนั้น
ว่าใครได้ถ่ายคลิปอะไรไว้บ้างไหมเพราะว่าหนูต้องการความช่วยเหลือ
เขาบอกว่าไม่กล้าถ่ายหรอกเพราะว่าเขาห้ามไว้
ถ้าใครถ่ายอะโดน เพราะว่ามันมีคนยืนคุมอยู่

อันนี้คือเรื่องราวที่เขาถูกกระทำนะแต่ทีนี้มันก็มีเรื่องราวตอนที่ไปแจ้งความนะฮะ
เดี๋ยวตำรวจเขาชี้แจงด้วยนะครับแต่ฟังที่ทางผู้เสียหายเขาบอกก่อน
ที่เขามาร้องกับสื่อมวลชนที่ปฐุมธานีเนี่ยผู้ชายอายุสี่สิบเนี่ย
ที่เป็นคนถูกทำร้ายเนี่ยนะบอกว่าพอวันเกิดเหตุเนี่ยนะ
ตั้งแต่วันเกิดเหตุจนถึงวันนี้เนี่ยตำรวจสพสวนพริกไทยที่ไปแจ้งความไว้
ยังไม่ตามจับกลุ่มคนก่อเหตุที่ทำร้ายร่างกายเขาเลยแต่กลับเรียกกลุ่มผู้เสียหาย
ให้ไปเจรจากลายเกลี่ยกับเจ้าของร้านเกมวงล้อเสี่ยงโชค
โดยเจ้าของร้านบอกว่าจะจ่ายเงินให้คนละห้าพันบาทเป็นค่าเยียวยา
แล้วขอให้จบเรื่องเท่ากับว่าคนที่ทำร้ายร่างกายไม่ถูกดำเนินคดี
ซึ่งทางฝั่งนี้เขาบอกว่าเขาไม่ยอมเขาอยากให้ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมาย
จับกลุ่มพวกนี้มาลงโทษให้ได้เพราะว่าเป็นลักษณะของการช่อโกง
รวมหัวกันเป็นกลุ่มมาเฟียนะ และ พอวันต่อมาเนี่ยนะหลังจากทำร้ายเขาแล้ว
แก๊งเนี้ย ยังเปิดร้านอยู่อีกหลายวันในงานวัด น้องชายก็ไปเรียกตำรวจให้มาจับ ค่ะ
บอกว่าเนี่ยไงกลุ่มนี้ไงที่ทำร้ายพวกเขาอะก็กำลังเปิดร้านก็กำลังต้มตุ๋น
ประชาชนคนอื่นอยู่แต่ตำรวจก็ไม่ดำเนินการ น้องชายยังถ่ายภาพเอาไว้
เพื่อยืนยันว่ากลุ่มพวกนี้ยังเปิดร้านอยู่จริงเนี่ยฮะแอบถ่ายไว้ปกติแล้วไม่ให้ถ่าย
คือโซนพวกนี้พอเข้าไปนะมันจะไม่ให้ยกมือถงมือถือมาถ่ายเลยมันจะไม่ให้ถ่ายเลย
ในงานวกงานวัดงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ก็เลยอยากฝากไปยังตำรวจนะฮะ
ให้ช่วยจัดการให้หน่อยนะครับไม่ให้ประชาชนคนอื่นเนี่ยต้องตกเป็นเหยื่ออีก
เพราะว่าโรงพักอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุไม่ถึงร้อยเมตรเท่านั้น
ขณะที่ทางตำรวจนะครับเราถามความคืบหน้าให้ว่าเออตกลงมันยังไงกันแน่
ร้อยตำรวจเอกอนวัฒน์แสนอินร้อยเวรสอบสวนสพสวนพริกไทยเจ้าของคดี
บอกว่าหลังเกิดเหตุก็ไปสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วนะสอบไปห้าปาก
จากนั้นให้ผู้เสียหายกับเจ้าของร้านมาเจรจาตกลงกันทางเจ้าของร้านก็บอกว่า
จะจ่ายเงินค่าเสียหายเยียวยาให้คนละห้าพันบาทแต่กลุ่มผู้เสียหายไม่รับ
เพราะฉะนั้นคดีก็คือก็ต้องไปตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
ซึ่งหลังจากนี้จะให้ผู้เสียหายมาให้ข้อมูลมาสอบปากคำกันอีกครั้งหนึ่งว่า
จำหน้าผู้ก่อเหตุได้หรือไม่ หลังจากนั้นก็จะให้ชุดสืบสวนไปตามมาดำเนินคดีกันต่อไป
คือผู้เสียหายเขาก็ตั้งข้อสังเกตแล้วก็สงสัยว่าก็ที่ทางเจ้าของร้านมาตกลงจ่ายค่าเสียหายให้ห้าพัน ครับ
หมายความว่าเจ้าของร้านกับกลุ่มที่มารุมทำร้ายร่างกายเขาเป็นแก๊งเดียวกันหรือเปล่าอะ
เป็นกลุ่มเดียวกันหรือเปล่าทำไมยอมจ่ายเงินแล้วก็ให้เรื่องจบไม่ตามตัวคนร้ายที่มาทำร้ายเขามาดำเนินคดี
ก็เป็นคนที่อยู่ในร้านหรือเปล่าใช่ไหม เพราะว่าร้านพวกนี้โอ้โหบางทีคนเยอะ มีคนนู้นทำแบบนั้นคนนั้นทำแบบนี้ อืมเขาสงสัยแบบนี้ไง ใช่
เวลามีคนเข้าไปไปเล่นเกมอะไรพวกนี้อะไรกับเขาพวกนี้ไง นะคะ